ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมและก็ทั้งสองท่านไปดูต้นทุนของโรงสีกันบ้างนะครับว่าเป็นอย่างไร
คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้เนี่ยไทยรัฐทีวีนำเสนอไปแล้วนะครับว่าต้นทุนของชาวนาจะประกอบไปด้วยค่าใช้จ่ายหลักๆอะไรบ้าง
ในช่วงนี้ครับจะพาคุณผู้ชมไปดูกันนะครับว่า
แล้วถ้าไปมองดูต้นทุนของโรงสี
หรือว่าการแปรสภาพข้าวจากข้าวเปลือกเจ้ามาเป็นข้าวสาร
หรือพูดง่ายๆว่าการสีข้าวเนี่ยจะประกอบไปด้วยต้นทุนอะไรบ้างนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามกับเจ้าของโรงสี
ศรีพัฒนาพาณิชย์นะครับเปิดเผยว่า

แปรสภาพข้าวจากข้าวเปลือกเจ้ามาเป็นข้าวสารเนี่ยหนึ่งตัน

จะประกอบไปด้วยรายการต้นทุนหลักๆประมาณสัก สามสี่ รายการครับ
เริ่มจากต้นทุนแรกก็คือค่าสีข้าวนะครับคุณผู้ชม
รวมถึงค่าไฟฟ้าด้วยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท บวกกับค่าอบข้าวครับประมาณ หนึ่งร้อย บาท
เป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆ รวมกันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าแรง ค่าบริหารจัดการ ค่าขนส่ง ค่าวัสดุสิ้นเปลืองต่างๆ รวมกันแล้วเนี่ยสามร้อย บาท เบ็ดเสร็จครับเบ็ดเสร็จนะครับ สาม รายการนี้อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาท
แต่ว่ายังไม่หมดเท่านี้ครับคุณผู้ชม
เพราะว่าบางโรงสีอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมอีกนะครับก็บวกเข้าไป
ไม่ว่าจะเป็นค่าชั่งน้ำหนักข้าว
หรือบางรายอาจจะต้องมีการอบข้าวเพิ่มนะครับ
เนื่องจากว่าข้าวที่มาจากต้นทางเนี่ย
มีความชื้นเกินกว่าค่ามาตรฐาน
เมื่ออบเพิ่มก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มครับ

แล้วถ้าเราไปดูกันว่าข้าวหนึ่งตันหรือ หนึ่งพัน กิโลกรัม
พอแปรสภาพข้าวเรียบร้อยแล้วจะได้อย่างไร
เราพบว่าข้าว หนึ่ง ตันหรือ หนึ่งพัน กิโลกรัมนะครับคุณผู้ชม
ได้แบบนี้ครับไล่เรียงกันไปเลยนะครับ
ขวาสุดของผมครับ หัวขบวนจะได้ข้าวขาว ห้าเปอร์
ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัมเท่านั้น นี่คือใน หนึ่งพัน กิโลกรัมนะครับ
ที่สีข้าวออกมา หลังจากนั้นจะเป็นอะไรบ้าง
ไล่เรียงกันมาเลยครับคุณผู้ชมมีข้าวท่อนมีปลายข้าว
มีรำละเอียดมีรำหยาบรวมทั้งมีแกลบ
นี่คือสิ่งที่โรงสีนั้นได้มาหลังจากที่สีข้าว
โรงสีบอกเพิ่มเติมนะครับว่าเมื่อนำไปขายจะขายอยู่ที่ตันละ เจ็ดพันแปดร้อย บาท
หลังจากที่รับซื้อจากชาวนามาเนี่ยต้นทุนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันสองร้อย บาท
บวกลบกลบหนี้กันนะครับถ้าต้นทุนที่มาอยู่ที่
บวกกับต้นทุนต่างที่โรงสีต้องจ่ายเพิ่ม
กลับไปดูนะครับตั้งแต่ตอนแรกค่าอบข้าวก็ดีค่าแรงก็ดี
ค่าไฟฟ้าก็ดีอีกประมาณสัก ห้าร้อยห้าสิบ นี่คือขั้นต่ำ
เจ็ดพันสองร้อย บวก ห้าร้อยห้าสิบ คือประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
เมื่อขายได้ เจ็ดพันแปดร้อย บาทต่อตัน
นั่นหมายความว่าโรงสีจะได้กำไรเพียงแค่ประมาณสัก ห้าสิบ บาทต่อตัน

พูดง่ายๆว่าอาจจะไม่ได้กำไรเลยก็มีเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าบางเจ้าเขาอาจจะต้องมีค่าต้นทุนต่างบวกเพิ่มขึ้นไป
นี่คือข้อมูลที่นำมาให้คุณผู้ชมติดตามกัน
เกี่ยวกับต้นทุนที่สำคัญที่โรงสีต้องจ่ายต้องใช้ครับ

และเราจะไปดูกันต่อครับคุณผู้ชมว่าถ้าหากไปดูบรรยากาศสถานการณ์
ในพื้นที่จังหวัดต่างๆณขณะนี้
เรื่องข้าวราคาและการนำมาขายเป็นอย่างไร
ติดตามกันต่อกับทั้งสองท่านครับเชิญครับ คุณ